เหตุการณ์เมื่อวานนี้ต้องบอกว่า

เจ้าของร้านเสริมสวยมีปัญหา
ต่อล้อต่อเถียงกับลูกค้าผู้หญิง
ที่เขาบอกตัดผมให้เขาสั้นเกินไป ค่ะ
นัดมาเคลียร์กันที่ร้านเมื่อวานนี้ช่วง บ่ายๆเย็นๆ อืม
แล้วก็แทงกันตาย ฝ่ายเจ้าของ ร้านเสริมสวยไปแทง สอง ศพ
เขาตายสองศพนะฮะค่ะทั้งสามีกับภรรยา
ไปดูภาพเหตุการณ์ดูคลิปในห้างแห่งหนึ่งที่ปทุมธานี
มีร้านเสริมสวยอยู่ที่นี่ อ่าขอดูภาพเลยนะครับ ค่ะ

นี่ฮะนายประสาทคนก่อเหตุนะครับเสื้อสีขาวนี่
นี่โอ้โหหนึ่งครั้งสองครั้ง
แล้ววิ่งไปเนี่ย เหมือนจะไปแทงเขาซ้ำเหรอคะ?
ไปหาผู้ชายแต่ไม่ทันก็เลยวิ่ง หนีออกไปหน้าห้าง

คุณผู้ชมดูภาพต่อเนื่องไปเลยนะฮะนี่ลูกสาวอายุแค่แปดขวบ

เพราะตอนตอนที่เขาเถียงกันตอนแรกสุดเนี่ยน้องยืนอยู่แถวนั้นนั่นแหละ

แม่นอนล้มอยู่ตรงนั้นนะฮะถูกแทงเข้า อกซ้ายตัดคั่วหัวใจนะครับ
นี่ฝ่ายสามีเสื้อสีแดง
คุณวีรพงศ์ที่เป็นสามี เดินมาย้อนมาดูภรรยาถูกแทงเข้าคอ

ภรรยาเนี่ยโดนเข้าใต้ราวนมซ้าย
ก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือให้ใครมาดูภรรยาหน่อย

แล้วก็ซุดนั่งลงไป แล้ว
แล้วก็หงาย หลัง นี่ลูกสาวก็มาดูพ่อแล้วแม่ก็ นอนอยู่ตรงนั้น ขาดใจตายแทงหลอดลมลูกข่าวเห็นไหมนะหรือว่าเด็กอายุ

คนแถวนั้นก็มาดึงน้องวัยแปดขวบเนี่ย
เข้าไปด้านในร้านเสริมสวย

ใครจะไปคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

สุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ ค่ะ

จังหวะขวามือเนี่ยเห็นไหมฮะ น้องยืนอยู่อะ

พ่อกับแม่เขามาเคลียร์กับเจ้าของร้านเสริมสวย

อยู่ดีเนี่ย แทงเขาเนี่ยฮะ

เพื่อจะอัดเสียงระหว่างพูดคุยเจรจาไว้

แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เขาชักมีดแทงเลย

วิ่งออกไปหน้าห้าง แล้วก็เรียกแท็กซี่แล้วก็หลบหนีไป

มันไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือมันยังไงอะมันคือตัดผมไม่ตรงปก
แล้วก็จะมาเจรจากันว่าจะเอายังไงต้องฆ่ากันตายขนาดนี้เลยจริงๆเหรอคะ?
พนักงานของร้านเสริมสวยที่นายประสาทเขาเป็นเจ้าของเนี่ยบอกว่า
คุณวริศรา ความจริงแล้วเป็นลูกค้าประจำนะฮะ
มาตัดผมรอบล่าสุดเนี่ยพอตัดเสร็จเธอบอกว่ามันสั้นเกินไป
แล้วมันทรงมันไม่ได้อยากจะแก้ทรง
นี่ฮะ พอมาแก้อีกรอบเหมือนกับ มันก็ยังยังไม่ได้อีก

ก็เลยโทรไปคุยกับนายประสาท ที่เป็นเจ้าของร้านและนาย ประสาทเนี่ยอืม
ก็นัดให้มาเจอที่ร้าน ค่ะ
ตอนที่โทรคุยกันเนี่ยคุณพ่อของผู้ตายบอกว่า
นายประสาทก็ยังขู่ลูกสาวไว้ประมาณว่าไม่กลัวหรอกจะไปฟ้องอะไรที่ไหนก็ไป
ไม่กลัวทั้งนั้นแล้วระวังตัวไว้ด้วยเขาก็เลยอยากมาเคลียร์ว่าเอ๊ะให้ระวังตัวไว้มันคืออะไร
พอนัดมาเคลียร์กันเมื่อวานนี้ที่หน้าร้านเนี่ยฮะนายประสาทเดินเข้ามาเนี่ย
คือตอนที่เดินเข้ามาจากหน้าห้างเดินเข้าประตูห้างมาหน้าร้านตัวเองเนี่ย
แล้วมาคุยตรงนี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ชักมีดมาแทงเขาเลย ค่ะ อื
หนูน้อยลูกสาววัยแปดขวบของผู้ตายทั้งสองก็อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
นี่ตอนที่เดินเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปก่อเหตุ นี่ฮะ
ไม่ถึงนาทีเนี่ยจะเห็นช่วงวิ่งหนีออกไป พอก่อเหตุไปแล้วก็วิ่งหนีออกไป ค่ะ
ทีแรกทำท่าวิ่งเนี่ยเหมือนจะวิ่งตามฝ่ายชายเขาด้วยนะ
คือวิ่งตามไม่ไม่เหมือนอะ เพราะว่าฝ่ายชายพอวิ่งหนีไปทางนู้นปุ๊บเขาวิ่งตาม
แล้วก็ชะงักจะกลับมาแล้วสุดท้ายก็วิ่งหนี
ดูท่าทางแล้วคงจะตามฝ่ายชายไม่ทันแน่ก็เลย
ค่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยไป แล้วเห็นไหม นี่ จังหวะตรง นี้เห็นไหมไม่ทันแล้วก็เลยย้อนมาตรงนี้
แล้วก็วิ่งออกไปหน้าห้าง นี่เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบล ค่ะ
บางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
มีร้านเสริมสวยอยู่ในห้าง เป็นร้านตัดผมทำผมด้วยนะครับ

ตอนห้าทุ่มอันนี้เป็นที่เกิดเหตุนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิต

ฝ่ายหญิงคุณวริศรา ถูกแทงเข้าหน้าอกซ้ายนะครับ

ส่วนคุณวีรพงศ์ที่เป็นสามีเนี่ย
บาดแผลถูกแทงเนี่ย เข้าแถวใกล้ใกล้คอเลย
ก็เส้นเลือดใหญ่อีกเหมือนกันนะคะ
คุณพ่อของคุณวริสลาเนี่ย
พอรู้ข่าวก็มาที่ห้างนะฮะ
ตอนนั้นก็โอ้โหต้องมา ต้องมาหาหลานสาวก่อน
ค่ะต้องกอดปลอบกันยกใหญ่เลยจริง
พยายามจะเข้าไปดูศพลูกสาวกับลูกเขย
นี่เข้ามาโวยวายที่ร้านตัดผมด้วย

ค่ะเพราะว่าจริงคนในร้านคือคนที่ไม่รู้เรื่อง
คนก่อเหตุหนีไปแล้วนะคะ ครับ

คุณพ่อบอกว่าลูกสาวเป็นนักแสดงตัวประกอบด้วยนะฮะ ค่ะ
ลูกเขยเองก็ทำงานด้านนี้อยู่ด้วย
แล้วลูกสาวก็บอกไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วบอกมีปัญหากับ ทางเจ้าของร้านเสริมสวย
ที่เธอมาตัดผมแล้วทรงเนี่ยมันไม่ได้
ท่านผู้ชมครับห้าทุ่มคืนที่ผ่านมานายประสาทคนก่อเหตุ
แล้วนะครับ เสื้อขาวนี่ฮะ ค่ะ

พร้อมกับมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุ อืม
แต่เขาภาคเศษนะ ภาคเศษเหรอคะ?

ไม่รับครึ่งหนึ่ง นี่มีดโอ้โหแล้วดูมีด โอ้โห ไม่รับเรื่องอะไร อืม
นี่คือคุณจะมาเคลียร์กับลูกค้าของคุณแล้วคุณพกมีดมาเนี่ย
พกมาทำไม แม่ อุ้ยแล้วนี่มิดด้ามเลยนะ นายประสาทยอมรับว่าก่อเหตุ
แทงสองสามีภรรยาจริง แต่ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า ค่ะ
ทำไปเพราะบันดาลโทษะหลังมีปากเสียงทะเลาะกัน อืม
แทงจริงแต่ไม่ได้เจตนาฆ่า ไม่ได้ ตั้งใจ อ้างว่าบันดาลโทสะ แล้ว การ
นี่นะฮะ แล้วก็มีคลิปนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงที่ผู้ตายเนี่ย โทรศัพท์ไปเจรจากับผู้ก่อเหตุ ฮัลโหลครับ
ตอนที่นายประสาทยังไม่ได้อยู่ที่ร้านนะฮะ ครับ
ก่อนที่จะตามมาที่ร้านแล้วก็ก่อเหตุแทงเขาตายเอาลองฟังตรงนี้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์กับผมที่ร้านเลย คือคุณเข้าขั้นก่อกวนร้านผมแล้วนะ
แล้วก่อกวน ผิดคนด้วย ผมบอก ให้ซะ เอาเลยเอาเอาจริงๆฟ้องเลยอ่าถ้าโอเคถ้าคุณบอกว่าผมมาก่อกวนร้าน
ผมไม่ได้มาก่อกวนร้านนะ ผมมาคุยดีๆ
นี่ตอนนั้นที่โทรไปหานายประสาทนายประสาทยังไม่ได้อยู่ที่ร้าน
แต่อารมณ์ก็มาแล้วเหมือนกันนะ แล้วขู่เขาแล้วบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ก่อนที่ผมจะวนรถไป แล้ววนกลับมาเนี่ย
มาเจอลูกค้าสองคนนี้จริงนะฮะความจริง
คุณผู้หญิงคนเดียวที่เป็นลูกค้า สามี มาด้วยไม่สั้นได้ยังไง แฟน ผมซื้อ

ท่านผู้ชมครับ ทรงผมที่คุณวริศรา บอกว่ามันไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้และอยากให้แก้ไขเนี่ย
คุณวริศลาเธอเป็นนักแสดงตัวประกอบนะฮะ
จะเล่นพวกละครสั้นอะไรอยู่หลายเรื่อง
ผมยาวแบบนี้ พอไปตัดมาแล้วเนี่ย นี่เป็นทรงผมที่ทางร้านของนายประสาทช่างเขาตัดให้
จนสั้นนะพอบอกจะแก้ไขให้ด้วยการยืดผมแต่ต้องไปแก้อีก
สาขาหนึ่ง คุณวริศราก็เลยไม่พอใจ นะแล้วก็โทรหาเจ้าของ
ร้าน จนกระทั่งมีเหตุสลดเกิดขึ้น
ปลอยผมข้างหน้าที่มันสั้นกว่าตัวอันอื่น แล้วเขาก็จะมาให้ตัดแค่นั้นเอง
เลยไม่ให้แก้อะไรแล้วเขาก็ ไม่แค่นั้นแหละค่ะแล้วก็คือหนูก็ขอ

สาขาหนึ่ง นะเป็นสาขาอ่าสาขากลางสาขาใหญ่ ลูกค้าไปแก้ผลตรงนั้นก็ได้ค่ะ ไม่ เสียตังค์เหมือนกัน แก อืมอืม ไม่ได้

มันก็ไม่ถึงขั้นจะต้องมาฆ่ากันตายขนาดนี้นะ

คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไป
ดูคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นายประสาทมามอบตัว
คำเพิ่มเติมสอบเป็นครั้งที่สามนะฮะ เมื่อคืนนี้เบื้องต้นเนี่ยอ้าง
ว่าไม่ได้มีเจตนาจะแทงเขาตายทำไปเพราะบันดาลโทษะ แต่
วันนี้นายประสาทเนี่ย ไม่พูดอะไรเลย มีเมียกับลูก
มาเยี่ยมที่โรงพักด้วย นี่มีลูกสาวเหมือนกันนะ
ผู้ตายสองคนก็มีลูกสาวนะฮะอายุเพิ่งแปดขวบด้วย
พ่อแม่และพี่สาวของผู้ตายนะครับก็คือฝ่ายผู้ชายคือคุณวีรพงศ์
มาจากจังหวัดเชียงราย วันนี้มาติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ซึ่งครอบครัวของผู้ตายทั้งสองคนวันนี้ก็ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วย

หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จเนี่ยฝั่งครอบครัวฝ่ายชายเนี่ย
ร้องไห้เลยนะฮะคุณแม่บอกแม่มารับกลับบ้านนะลูก
คุณพ่อต้องประคองกันออกมาเลย
จากนั้นก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
แม่ของคุณวิรพงศ์บอกว่าพอรู้สาเหตุที่ลูกชายถูกแทงตายเนี่ย
รวมทั้งลูกสะพ้ายด้วยเนี่ย มันทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เรื่องแค่นี้ยังไงมันก็คุยกันได้การสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ว่าอะไรมันก็ทดแทนกันไม่ได้อยู่แล้ว
เอาเงินมากองเป็นร้อยล้านก็ซื้อชีวิตลูกของแม่คืนมาไม่ได้
ขณะเดียวกันพ่อของคุณวริศลาบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจคนในครอบครัวแย่มาก
โกรธแค้นผู้ก่อเหตุมาก ถ้าฆ่าได้เนี่ยพ่อจะไปฆ่าเลยนะพ่อบอก
เมื่อวานนี้ตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยจะขอไปดูร่างลูกเนี่ยก็ถูกกันเอาไว้เจ้าหน้าที่
ยังไม่ให้เข้าไปดูร่าง ลูกสาวคนโตของผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าแม่โทรมาเล่าให้ฟังบอกไปตัดผมมาแต่ช่างตัดให้สั้นเกินไป
เธอก็ถามแม่ว่าตัดร้านไหนแม่บอกตัดร้านประจำ แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามีปากเสียงกับช่างในร้าน
ช่างเนี่ยไล่แม่ออกนอกร้าน แต่แม่ไม่คิดว่าจะมีเหตุรุนแรงถึงขั้นจะมา ทำร้ายกันขนาดนี้
อันนี้เธอบอกนะฮะเธอไม่คิดว่าจะมีเหตุรุนแรงถึงขั้นนี้หลังจากเกิดเหตุ ที่ไปด้วยเนี่ยคือน้องสาวเธอนะฮะ
เธอรีบขับรถมาที่ที่เกิดเหตุพอมาถึงพบว่าพ่อกับแม่เสียชีวิตแล้ว
เธอบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะ ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเจตนาแน่ ๆเพราะพกมีดมาด้วยอืม
หนีไปใช่ไหม น่าจะขับรถตัวเองหนีไปนะฮะเพราะว่าทางลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
ก่อเหตุเสร็จวิ่งออกไปหน้าห้างขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลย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
คนที่ไหนจะจอดรถไม่ดับรถเสียบกุญแจไว้
การรับศพวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ๒ครอบครัวนะฮะมันไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจมันคือการวางแผนมาแล้ว
การรับศพวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ๒ครอบครัวนะฮะมันไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจมันคือการวางแผนมาแล้ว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
การรับศพวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับสองครอบครัวนะฮะ
สาวอีกสองคน ลูกสาววัยแปดขวบนี่ โอ้โหน่าสงสารน้องมาก
การรับศพวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ๒ครอบครัวนะฮะมันไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจมันคือการวางแผนมาแล้ว

ไปโดยไม่ได้เจตนา ทำไปเพราะบันดาลโทสะเนื่องจากทะเลาะมีปากเสียงกัน และขอใช้สิทธิ์ ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้ว พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังต่อศาลปทุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับเวลาเก้านาฬิกา แต่ก็ถูกแจ้งข้อหาไปค่ะ อืมค่ะ เรียบร้อยแล้ว